ฉันอยู่เส้นประชาราชนะคะเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทางท่าน้ำนมค่ะ
ท่าน้ำนนท์นะคะคือตอนนี้เนี่ยทางม็อบที่มาจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ก็ได้มีการเดินเท้านะคะจากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ก็คือจุดหมายปลายทางของเขาที่เป็นจุดหมายก็คือท่าน้ำนนนั่นเองค่ะ
ตอนนี้ดิฉันอยู่ท้ายขบวนนะคะ กำลังเดินตามม็อบอยู่นะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงระยะทางนะคะก็ประมาณสองโลแปดนะคะ
โดยในการเคลื่อนตัวครั้งนี้เนี่ยก็จะใช้บนถนนเอ่อ
ออกจากหน้ากระทรวงสาธารณสุขมาทางถนนตีวาดลค่ะ
พอถึงแยกติวานนท์แล้วก็ได้มีการเลี้ยวนะคะ
เข้าถนนประชาราชนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเดินตรงไปนะคะ
ยังท่าน้ำนนนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ
ก็ได้มีการพูดถึงนะคะในเรื่องของการให้ทุกคนเนี่ย
สามารถเป็นแก่นำแล้วก็มีการขึ้นมาปราศัยได้นะคะ
โดยจะไม่มีการใช้คำหยาบไม่เหยียดเพศนะคะ
แล้วก็ในช่วง ในช่วงประมาณสี่โมงนะคะไบรท์ชินวัฒน์นะคะ
ก็ได้มีการขึ้นมาพูดนะคะหลังจากที่เขาเนี่ยได้โดน เอ่อ
อนุญาตนะคะ จากทางศาลนนทบุรีเนี่ย
ปล่อยตัวออกมาชั่วคราวนะคะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย
โดนจับตัวไปนะคะ ตอนนี้ดิฉันพยายามวิ่งให้ทันนะคะ
เพื่อให้ทันท้ายแถวของขบวนนะคะที่ได้มีการเคลื่อนตัวมาค่ะ
ส่วนทางด้านจราจรนะคะก็ยังมี รถยนต์นะคะ
รถจักรยานยนต์ที่ทยอยตามไปนะคะทั้งผู้ที่ใช้เส้นทางเดิม
แล้วก็ผู้ที่ต้องการจะเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางใหม่ด้วยค่ะ
สำหรับกิจกรรมตรงนั้นนะคะยังไม่ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
แต่เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าดิฉันจะรีบรายงานเข้าไปค่ะ
นามีกลั่นเทศขาดภาพเขมิกาภูมิใจข่าวไทยรัฐทีวี